ฟาดฟาดที่เกิดขึ้นนะคะแม่ตั๊กบงกฎนะคะหลังจากที่ออกมาให้สัมภาษณ์นะคะว่า
มีผู้หญิงโทรหาเจ้าสัวบุญชัยโทรหาสามีนะคะจนกระทั่งตั๊กบงกฎเนี่ยต้องคว้ามือถือมาแล้วก็ต่อว่าเลย
บอกว่าอย่ามายุ่งนะเออนะคะหัดมีจิตสำนึกบ้างนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกไปเจ้าสัวบุญชัยเขาอยู่นิ่ง
แต่มีมีผู้หญิงเข้าหาตลอดค่ะคุณผู้ชมนะคะ ซึ่งคุณตั๊กบงกชนะคะก็ได้เปิดใจนะคะว่าตอนนี้นะคะ
นอกจากจะทำหน้าที่ภรรยาแล้วนี่ทำหน้าที่นี้เลยนะคะดูแลไร่นาหมื่นไร่ที่เจ้าสัวมอบให้
คุณผู้ชมมันกว้างใหญ่ภายศาลมากนะคะ รับบทเป็นเกษตรกรชี้นิ้ว คอยสั่งคอยดูแลตรงนี้แหละค่ะ
คู่กับการเลี้ยงดูลูกชายนะคะน้องข้าวหอมวัยเก้าขวบ
คุณผู้ชมยิ่งโตยิ่งหล่อเนี่ยอัดคลิปกับคุณแม่ตลอดค่ะ
มีมุมน่ารักมาให้ดูกันแบบเพียบเลยค่ะ
คุณตั๊กบงกฎบอกนะคะว่าทุกครั้งที่เห็นหน้าลูกชาย
ก็นึกถึงหน้าแม่เล็กที่แม้จะเสียชีวิตไปแล้วหกปี

คือก่อนหน้านี้เนี่ยตั๊กกับแม่เล็กอยู่ด้วยกันตัวติดกันตลอดเลย
ตั้งแต่ยังไม่รวยตั้งแต่ยังไม่เข้าวงการนะคะ
แล้วคุณผู้ชมดูดีคือหน้าแม่เล็กกับหน้าข้าวหอม
เนี่ยหน้าหลานหน้าเหมือนกันโดยเฉพาะแววตา
ชัดก็คือจะแววตาแบบซึ้งนะคะคุณผู้ชมแบบนี้เลยค่ะ
คุณตั๊กนะคะเปิดเผยว่าช่วงแรกที่แม่ล้มป่วยไป
จนตัวเองต้องตัดสินใจบวชชีแก้เคล็ดให้ตอนนั้นน่ะ
ถือว่าเป็นช่วงชีวิตที่หนักที่สุดค่ะ
เพราะต่อให้ยากจนข้นแค้นขนาดไหนนะคะ
เคยตำน้ำพริกขายกันมาแล้วแต่ไม่เคยเสียใจเท่านี้มาก่อน

ทุกวันนี้นะคะทุกครั้งที่ตั๊กได้กินน้ำพริกน้ำปลาทูอร่อย

เมื่อก่อนแม่ตำให้กินเสร็จตั๊กเสร็จบงกฎแน่
นางก็บอกอร่อยมากฝีมือแม่เนี่ยค่ะ
ทั้งหมดทั้งมวลค่ะเลยทำให้คุณตั๊กบงกฎฝันถึงแม่ค่ะ
แต่งตัวสวยทาปากแดงนะคะมาหาค่ะคุณผู้ชม
แล้วบอกว่าตักเอ้ยแม่ไม่ต้องการอะไร
ดูแลข้าวหอมให้มันดีนะเออ

ดังนั้นตั๊กก็จึงเชื่อนะคะว่า
ลูกชายน้องข้าวหอมเนี่ยก็คือตัวแทนของแม่เล็กนั่นเอง
ไปฟังเสียงเรื่องความเชื่อแม่เล็กเข้าฝันหน่อยค่ะ
ถ้าไม่มีข้าวหอมอะตั๊กก็คงแซดนานเหมือนกันนะ
แต่พอมีข้าวหอมแล้วเหมือนกับนี่แหละค่ะ
ทำลูกก็คือเป็นกำลังใจด้วย
ทุกครั้งที่คิดถึงแม่เนี่ยมันเหมือนเราได้แบบ
คือแม่มาเข้าฝันบอกให้เราดูลูกดี
เออเราก็เลยแบบไม่ต้องห่วงเราจะดูให้ดีที่สุด

พอแม่ไปเขาก็มาบ้างอะไรอย่างนี้ค่ะ
เขาก็ห่วงห่วงหลาน
แต่ตอนนี้แม่แม่เล็กคงอยู่สวรรค์ไปแล้วเนาะ
ใช่ คงเป็นนางฟ้าไปแล้ว นะคะ
ในใจตั๊กบงกฎตอนนี้ก็คิดถึงแม่เล็กตลอดแหละ
คือพี่เจอตั้งแต่แบบเขาเล่นบางราจันทร์ด้วยกันคุณผู้ชม
คือนั่งรถสำล้ออันนั้นสำล้อจริงนะคะมากองถ่าย
เมื่อก่อนนะคะแต่ตอนนี้อย่างที่ทราบนะคุณตั๊กมงกฎชีวิตดีมากนะคะ
เจ้าสัวบุญชัยมอบที่นาให้หมื่นล้านไล่

คุณผู้ชมค่ะเรื่องของแบบนี้คุณผู้ชมเพราะความกระตุน หนึ่งนะคะ คุณ กตัญญูด้วย ค่ะ